ทีนี้ค่ะมีอุบัติเหตุที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าเป็นสองพ่อลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อไอติมมาขาย
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเสียหลักตกสระบัวพ่อเสียชีวิตลูกชายรอดบุดหวิดแต่ลูกชายเนี่ยค่ะนั่งร้องไห้แล้วมองภาพที่กู้ภัยนำศพพ่อขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม
หนูมาใครอะหนู หนูหนูให้มาทางพี่หน่อย หนูมาใคร มากับพ่อ มา
มาจากไหนหนูมาจากไหน มาที่นี่ ฮะ
ฮะ
เรากำลังจะไปหาอะไรมาขาย เหรอ?

นี่คือไปเอาไอติมมาขายใช่ไหม
คุณผู้ชม คือน้ำตาจะไหลตาม เออจริง
ถ้าคุณผู้ชมเห็นตอนนี้คุณเขมมาสอนน้ำตาจะไหลแล้วครับ
แบบน้องอายุห้าขวบเองพี่เบิร์ต
มันหดหูใจจริงนะคะกู้ภัยไปเจอหนูน้อยคนนี้
ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ริมสะบัวแล้วมองกู้ภัยเอาร่างของพ่อขึ้นมาจากน้ำอะ
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์จะไปซื้อไอติมมาขายรถเสียหลักตกสระบัว
พ่อเสียชีวิตแล้วลูกชายก็นั่งอยู่แบบนี้ร้องไห้อยู่แบบนี้
ถนนสายหนองขาวท่าม่วงค่ะในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ตำรวจสพนขาวกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิ
มูลนิธิ Miracle of Life กาญจนบุรีก็ไปตรวจสอบนะคะ
หนูน้อยคนนี้คือน้องข้าวปุ้นนะคะ เด็กชายชัชวานอุ่นจิตเพิ่งห้าขวบ
ร้องไห้ด้วยความตกใจน้องเขาก็มีแผลนะคะ
ข้างเด็กก็มีเสื้อกันหนาวมีรองเท้าวางอยู่
ข้างสระบัวมีรถจักรยานยนต์สภาพคือพังเสียหาย
ใกล้กันพบในเมียนอุ่นจิตอายุสามสิบสาม
ชาวบุรีรำพ่อของน้องนอนเสียชีวิตอยู่ในน้ำ
ก็ต้องนำศพนำรถขึ้นมา น้องข้าวปุ้นก็บอกว่า
ขี่รถจักรยานยนต์มากับพ่อคือพ่อขี่แหละน้องซ้อน
มาจากตำบลท่าเรือจะไปซื้อไอติมมาขายแต่พ่อก็ขี่เร็วเสียหลักตกสระบัวจนเสียชีวิต
คือทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ มีกู้ชีพที่ไปช่วยเหลือน้อง
แล้วก็นำศพของคุณพ่อขึ้นมาเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วก็ไปดูร่องรอยอะค่ะรถจักรยานยนต์ที่ถลายตกลงไปที่สระน้ำ
มีป้ายฟิวเจอร์บอร์ดริมทางก็หักล้มเสาไฟส่องสว่างริมทางก็มีรอยถูกชน
ครับ ทางกู้ชีพที่เป็นคนถ่ายคลิปน้องข้าวปุ้นเมื่อสักครู่อะค่ะ
คุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังว่าพอมาถึงน้องนั่งร้องไห้อยู่
พี่เบิร์ดคุณผู้ชมแล้วตามตัวมีแผลนะคะ
สุดท้ายเห็นศพพ่ออยู่ในน้ำก็ต้องไปช่วยกัน ครับ
ก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วยอะนะคะคลิปของน้องเนี่ย
น้องเสียใจมากถามถึงพ่อตลอด เนี่ย
เจ้าหน้าที่เองบอกน้ำตาไหลเหมือนกันนะคะ
มาถึงเนี่ยก็ เห็นน้องเขานั่งอยู่ครับ
เพราะอันดับแรกก็เราเราก็ดูก่อนเลยว่าเขามีแผลมีอะไรหรือเปล่า
แต่เขาแค่แบบ ที่เราดูในเบื้องต้นมันไม่มีแผลอะไร
ร้องไห้อยู่ครับพี่ ใช่ครับ
กล้าได้ ไอ้นี้มาเท่าไหร่ครับเอาแค่ที่เราได้ก็พอครับ
ข้าวปุ้นนะคะก็มีคุณป้ามีญาติญาติก็ดูแลนะคะ
เขาก็ไปรับศพของในเนียนนะคะที่นิติเวชโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้ากาญจนบุรี
น้องก็ยังมีบาดแผลจากรถล้มที่แขนซ้ายที่หน้าท้องมีแผลถลอกตามใบหน้าที่มือด้วยก็ต้องแบบมีสายน้ำเกลือค่ะ
หลายคนเห็นแล้วแบบโอ้โหสงสารน้องเหลือเกิน ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าน้องห้อยเหรียญหลวงปู่ทวดวัดเขากรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เนี่ยค่ะ
พระที่น้องห้อยคอเอาไว้ ตอนที่จังหวะที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ทีมข่าวได้คุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตเป็นคุณป้าของน้องข้าวปุ้น นางสาวบุญร่วมอายุสามสิบ
บอกว่าทุกคนช็อกมาก จนถึงตอนนี้น้องยังถามถึงพ่ออยู่เลยค่ะ
ก็ไม่รู้จะตอบน้องยังไงอะบางคนก็ไม่กล้าบอก
ได้แต่บอกว่าพ่ออยู่โรงพยาบาลลูกพ่อหนูยังอยู่โรงพยาบาลลูก
เด็กช็อกมากนะเนี่ย ช็อกที่สุด ช็อกกลัว น้อง
กลัวน้องจะรับไม่ได้ คุณป้าบอกว่าเอาจริงก็ไม่ค่อยได้เจอกับน้องหรอกนะ
เพราะว่าพอพ่อของเด็กเขาก็เลิกกับภรรยาใช่ไหม
เด็กก็อยู่กับตัวคุณพ่ออะไรแบบนี้ก็ทำงานรับจ้างไปเรื่อย
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งจนตอนนี้ไม่มีใครกล้าบอกน้องคุณผู้ชม
นานเราก็จะได้เจอกันทีเพราะว่าน้องเขาจะทำงานแบบไปเรื่อยไม่ค่อยแบบเป็นเป็นหลักแหล่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะรับไปเลี้ยงดูแล้วก็ให้เรียนหนังสือค่ะ
ไปเลี้ยงดูเองว่าจะเอาไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพค่ะ

ส่วนคุณแม่ของน้องก็ถ้าคุณผู้ชมได้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องของข่าวนี้
ก็คือน้องพูดเองนะคะว่าเลิกกับคุณพ่อของน้องไปแล้ว
หลายคนรวบรวมเงินมอบให้เป็นทุนการศึกษาของน้องนะคะ
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถก็มอบค่าสินใหม่ทดแทนให้กับน้อง
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี

แล้วก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือกันต่อ
ผลการชนะสูตรพลิกศพของคุณพ่อน้องอะนะคะ

เป็นอุบัติเหตุทางการจราจร
และขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ

มข่าวของเราขอโทรคุยนิดนึงคุณแม่ชื่อว่านางสาวเมฆขลาค่ะอายุยี่สิบ
เธอก็บอกว่าเลิกกันไปแล้ว
แต่พอเห็นข่าวตกใจมากเสียใจมากนะคะ
พอเห็นลูกชายร้องไห้แบบนี้เห็นคลิปนี้

แล้วก็วางแผนว่าอยากจะเอาลูกชายมาดูแลมาเลี้ยงเอง

ก็จะพาไปดูแลที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา

พูดอะไรมันตันไปหมด เสียใจเสียใจค่ะ แล้วก็ดูเหมือนหดหดหูใจหนู พูดไม่ออกเลิกกันไปก็แบ่งลูกคนละคน หนูเอาผู้หญิงมาเขาเอาผู้ชายไปเลี้ยง
จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะ
ก็ด้วยความที่ตัวคุณแม่ก็บอกเองว่า
น้องข้าวปุ้นสนิทกับคุณพ่อมากรักคุณพ่อมาก

ด้วยความที่น้องสนิทกับพ่อเลยให้คุณพ่อไปเลี้ยงไปดูแล
ก็แม่ ชื่นชมคุณแม่นะครับ
ที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาน้องข้าวปุ้นกลับไปเลี้ยงนะฮะ